สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าสามารถสัมผัสได้ถึงลมเย็นกันแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิหลังจากนี้จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
ยกเว้นภาคใต้ที่ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรต้องรู้เท่าทันสภาพอากาศค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศหนาวเย็นเกิดน้ำค้างแข็งบนยอดดอยในบางพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาค่ะ เหมาะกับการท่องเที่ยวและเพาะปลูกพืชเมืองหนาว
เกษตรกรควรทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมองดดื่มแอลกอฮอล์นะคะช่วงนี้
ในขณะเดียวกันภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรงมีฝนเล็กน้อย
เกษตรกรต้องดูแลสุขภาพและควบคุมการให้อาหารสัตว์น้ำ
เพราะว่าในช่วงที่อากาศเย็นสัตว์น้ำจะไม่ค่อยกินอาหารค่ะ
รวมถึงระวังศัตรูพืชจำพวกนอน พื้นที่ริมทะเลทะเลนะคะคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ในขณะเดียวกันภาคใต้ฝนตกหนักตลอดช่วงคุณผู้ชม
ลมพัดแรงต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
คลื่นลมอ่าวไทยสูงกว่าฝั่งอันดามันจุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ